การสร้างความรู้สึกสงบนิ่งเบาลอยและขึ้นสู่เบื้องสูง
โดยใช้คติของฝ่ายมหายานที่มีต่อความงามในด้านสถาปัตยกรรมเป็นสิ่งที่มีอยู่ทั่วไป
โดยลักษณะที่พบอีกอย่างก็คือผนังและเสาของอาคาร
จะเอ็นเข้าหาด้านในของอาคารทำให้ส่วนบนแคบและเรียวกว่าส่วนล่าง
และเน้นการเอ็นของผนังและเสาเข้าหากันภายในโบสถ์วิหารนั้น
ทำให้รู้สึกว่าทุกเส้นแนวพุ่งไปหาจุดเดียวกันที่เบื้องสวรรค์
นี่คือการค้นพบพุทธปรัชญาฝ่ายมหายานที่มีต่อสถาปัตยกรรมไทยในปลายสมัยอยุธยา
และได้สืบทอดต่อมาจนถึงต้นสมัยรัตนโกสินทร์
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน